คุณผู้ชมเรื่องแรกวันนี้พาไปดูเรื่องราวน่ารักหน่อยนะคะ
บางคนเนี่ยมีพี่มีน้องใช่ไหม
ปกติแล้วเนี่ยพี่ก็จะต้องดูแลน้องเป็นอย่างดี
แต่พี่ที่นี่เขามีวิธีการดูแลน้องที่แบบ
น่าเอ็นดูไปดูค่ะ
นี่ไงคะเป็นภาพความประทับใจเลยคุณผู้ชม
ตัวของพี่เนี่ยเปียกนิดเปียกหน่อยไม่เป็นไรนะจ๊ะ
แต่น้องต้องไม่เปียกค่ะ
ภาพนี้เป็นภาพน่ารักที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนเชียงใหม่มัธยม
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เด็กในโรงเรียนนี้เขาดูแลกันดีมากเลยนะคะ
รุ่นพี่เนี่ยค่อยเดินออกไปยืนเรียงแถวแล้วก็กางร่มทีละคนทีละคน
เพื่อจะให้น้องเนี่ยเดินเข้าไปในตัวอาคารได้แบบไม่เปียกฝน

รักไหมน้องก็รีบวิ่งเลย
สนุกสนานตอนแรกไม่เปียกพอวิ่งปุ๊บเปียกเลยลูก

ใช่ค่อยๆนะคะพี่ๆเขาดูแลน้องเป็นอย่างดีอยู่แล้วเนาะก็เป็นภาพความประทับใจที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงวันฝน